กรณีนี้เป็นเรื่องของการเฉลิมฉลอง
และย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะว่าการยิงปืนขึ้นฟ้า
เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่หาดใหญ่สงขลาค่ะ
เฮียเอกับเจ๊ปลาเป็นเจ้าของร้านสำเพ็งที่หาดใหญ่
พอเขาดาวออกหยิบปืนมายิงแบบนี้ค่ะ

หลายนัดด้วยนะคะและถ่ายคลิปไปด้วยโอ้โหแล้วก็เป็นคลิปที่
ตำรวจเห็นน่ะนะคะ อ่าก็ต้องเรียกตัวนะคะมาพูดคุยกันหน่อยค่ะ ลายเสือซะด้วย
นี่เป็นคลิปให้คุณผู้ชมดูนะคะถูกยิงทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายค่ะ
นางสาวเจรพรคุณนามหรือว่าเจ๊ปลาอายุสี่สิบปี
ใช้ปืนลูกซองยิงปืนขึ้นฟ้ายิงไปสี่นัด
ตามมาด้วยสามีสามีนี่คือเฮียเอนะคะนายวิชิต
ชุนหะสุนทรอายุสี่สิบเจ็ดปี
เฮียเอ๋เนี่ยยิงลูกซองไปสี่นัดต่อด้วยชายสูงอายุอีกหนึ่งคน
และสุดท้ายเฮียเอ๋มาปิดท้ายค่ะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าร้านขายของของตัวเองนั่นแหละค่ะ

มีการเฉลิมฉลองวันปีใหม่นะคะ
โดยร้านนี้ก็เคยตกเป็นข่าวใหญ่
ถูกขโมยของไปห้าล้านบาทค่ะ
เมื่อสิบสองธันวาคมที่ผ่านมานี่เองยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลยนะคะ

หลังจากที่คลิปมีการแชร์ออกไป ค่ะ
เฮียเอ๋เจ๊ปลารวมทั้งอีกหนึ่งคนที่เป็นคนยิงปืนขึ้นฟ้า
ไปพบพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่พร้อม
ปืนลูกซองและปืนพกสั้นขนาดจุดสี่ห้าที่ใช้ยิงในคืนนั้น
เบื้องต้นพบว่าเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้อง

ก่อเหตุจริงและขอโทษสังคมด้วย

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเฮียเอสองข้อหาค่ะ
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

และยิงปืนที่ใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุ

ส่วนเจ๊ปลากับชายสูงอายุอีกหนึ่งคน

ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุ
พร้อมเสียค่าปรับชั้นพนักงานสอบสวน

หลังจากนั้นมีการปล่อยตัวไปค่ะ
และหากมีชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อน
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือทรัพย์สินเสียหาย
จากกระสุนที่ตกใส่หลังจากนี้ไปนะคะ
ชาวบ้านเข้ามาแจ้งความได้อีก

ก็จะมีการเรียกตัวเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกต่อไปค่ะ
ข่าวก็มีให้เห็นบทเรียนก็มีให้เห็น

ฉลองอะไรแบบนี้มันไม่ควรจะทำ
ค่ะสุดท้ายงานเฉลิมฉลองเนี่ยกลายเป็นต้องขึ้นโรงพัก
ถูกต้องครับเป็นเรื่องเป็นราวกันไป ยังค่ะ